คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้เลยตอนประมาณตีสองมี เหตุการณ์ค่ะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายใช้อาวุธมีดไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
แล้วจุดที่เกิดเหตุอยู่แถวซอยสุขุมวิทย์หกสิบสอง
หลังจากนั้นคนร้ายมันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวสามคูหา
แล้วก็เปิดเป็น๗๑๑แบบนี้นะคะสาขาสุขุมวิทย์หกสิบสอง
ในร้านนะนะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยโอ้โห
เจ้าหน้าที่บอกว่าพนักงานสามคนยังตกอกตกใจยังกลัวอยู่เลย

ใช่เพราะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้พนักงานที่อยู่ประจำร้านเนี่ยชื่อนายกริตินแต้มเพชร
เขาก็ให้การบอกว่าผมเนี่ยทำงานผลัดดึก
แล้วก็มีเพื่อนพนักงานผู้หญิงอีกสองคน
อะรวมคุณกริตินด้วยก็เป็นสามนะ ครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุประมาณสักตีสองอะ
ผมมายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เก็บเงินตรงหน้าเครื่องเก็บเงิน
เพื่อนผู้หญิงอีกสองคนก็กินข้าวอยู่หลังร้าน
แล้วระหว่างนั้นน่ะมีผู้ชายรูปร่างผอม
คล้ำสูงสักร้อยเจ็ดสิบได้
เสื้อคลุมสีเทาดำด้านหลังเป็นลายปีกนก
แล้วก็สวมกางเกงยีนขายาวใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีแดงขาวนะ

หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นค่ะเขาเดินเข้ามา
แล้วเอามีดพกเป็นมีดพกแบบพับคุณผู้ชม
มาขู่บังคับให้พนักงานร้านส่งเงินให้
แล้วคนร้ายก็เดินเข้ามาตรงเคาน์เตอร์เก็บเงินเลยค่ะ
บังคับให้คุณกริตตินพนักงานผู้ชายคนเดียวที่อยู่ในร้านนะนะ
ให้หยิบเงินส่งให้ ทีนี้คุณกริตินเขาก็ตกใจกลัวสิคะ ครับ ครับ
ก็เลยหยิบเงินที่เตรียมเอาไว้สำหรับทอนลูกค้า
มันจะอยู่ในหลอดพลาสติกมีห้าหลอด
หลอดนึงเนี่ยหลอดละพันบาทก็รวมห้าหลอดก็เป็นห้าพัน ครับ
รวมถึงหยิบเหล้าอะเหล้านอกอะไปขวดนึงเหล้าไทยไปขวดนึง

ใช่แต่เงินพนักงานส่งให้
ใช่แต่ว่าเหล้าบนเชลล์หลังเคาน์เตอร์เนี่ยคนร้ายหยิบเองเลย
สุราต่างประเทศหนึ่งขวดสุราไทยไปหนึ่งขวดก็รวมประมาณอีก สองพันห้าร้อย บาท
บวกกับเงินอีกห้าพันเป็นมูลค่าเจ็ดพันห้าร้อยแล้วนะ
จอดติดเครื่องอยู่หน้าร้านเนี่ยขี่หนีไปเลย
แล้วก็เลยถามไงว่าเอ๊ะสังเกตไหมคนร้ายขี่ไปทางไหน
เขาบอกว่าขี่ไปทางโรงเรียนพระขนงวิทยาลัย
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสายตรวจก็เลยกระจายกำลังเลยค่ะ
ไล่ล่าคนร้ายตามข้อมูลที่พนักงานเซเว่นให้การ
แล้วฝ่ายสืบสวนเนี่ยนะก็เก็บภาพกล้องวงจรปิดในร้าน
ตอนที่เกิดเหตุเอาไปตรวจสอบด้วย
คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่คลองเตย
หรือว่าแถวบางนาเพราะว่าซอยตรงนั้นนะคะ
ถ้าใครที่เคยผ่านไปผ่านมาจะรู้ว่ามันทะลุถึงกันได้หมดเลย
ถามว่าตำรวจจับได้หรือยัง จับได้แล้วนะเร็วมากนี่ไง
มีความคืบหน้าเพราะว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุสองชั่วโมง
ก็คือก่อเหตุตอนประมาณตีสองใช่ไหมประมาณตีสี่อะค่ะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้แหละเสื้อขาวเนี่ย
ชื่อว่านายปฏิทานปฏิทาน วงรุ่งประสาทศิลป์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จก็หนีไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ที่ชุมชนแถวคลองเตยถามด้วยว่าทำแบบนี้ทำไม
เขาบอกว่าผมเมาครับคุณตำรวจแหมตำรวจก็ต้องเอาตัวไปสอบปากคำ
ที่สอนอพระขนงนะคะแล้วก็เดี๋ยวคือเขามีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วหลังจากนี้ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คดีนี้ก็ชมตำรวจนะนะจับกลุ่มได้ เร็วดีนะฮะ ใช่ ค่ะ